ไปดูเรื่องของโจรอู้โจรมาอีกแล้ว

ร้านอะไรต่างๆบันไดอย่างนั้นน่ะยัง
ขโมย อะดูคลิปจ้ะ โอ้โฮ ค่ะ
มันมีวิธีเนียนในการจับนะก้มเลย
เห็นไหมเอามาดูเลย
โจรทำอย่างนี้เลยโอ้

โอ้ยพี่ปอดูได้ละเอียดมากจริงๆนะคะคลิปนี้
นี่แหละเขาบอกว่าน่าจะเป็นโจรที่เป็นสองแม่ลูกกัน

คือเหมือนกับขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างแบบนี้มา
จอดอยู่ที่หน้าร้านแห่งหนึ่งค่ะ
เสร็จแล้วคนเป็นแม่นั่งอยู่หน้ารถ
แล้วก็ลองดูไอ้หันซ้ายทีหันขวาที
ปลอดคนไหมหยิบเลยแล้วกัน
หยิบขึ้นมาแล้วยัดใส่เอาไว้ในรถ
แล้วก็เอาไอ้เบาะที่นอนนั้นปิดบังเอาไว้
ก่อนจะขี่หลบหนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะอยู่ที่ถนนเทสาพัฒนา
ตำบลหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ
อย่างที่เห็นเล่าไปหมดแล้วไปถามเจ้าของร้านกันหน่อยละกัน

เจ้าของร้านชื่อว่าร้านโชคชัยสหการไฟฟ้าคุณธรรมรงค่ะ

เหตุการณ์เกิดช่วงเวลาสักตีสองครึ่งของวันที่แปดที่ผ่านมานี่แหละ

ก่อนจะเห็นว่าเอ้าเฮ้ยตะแกงเหล็กบันไดที่อยู่หน้าร้าน
หายไปไหนไปเปิดดูกล้องดูซะหน่อย
เห็นเป็นโจรสองแม่ลูกมาขโมยไป
เอาคลิปไปโพสต์ในโลกออนไลน์เตือนภัยนะคะ
เจ้าของร้านบอกว่าบันไดเหล็กอันนี้ใช้มานานสิบห้าปีแล้วนะ
ก็คาดว่าคนร้ายคงจะขโมยไปชั่งกิโลขาย

มันจะขายได้สักกี่บาทกันเชียวไม่น่าจะได้ราคาแต่คนร้ายก็ยังเอาไป
ก็อยากฝากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสอดส่องดูแลออกตรวจตราให้หน่อยนะคะ
เพราะว่าเจอกันแบบนี้หลายร้านแล้วค่ะ
ทางด้านของพันธบรวจเอกอัครวุฒินะคะ
ภูมิกับสภ.หัดใหญ่บอกว่าสั่งการให้ชุดสืบสวนเนี่ยลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วนะ
หาข้อมูลสองแม่ลูกรายนี้เดี๋ยวดูกล้องวงจรปิดนะคะ
คาดว่าน่าจะจับตัวได้ภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้แน่นอนค่ะ